เพราะว่าที่นี่ชาวบ้านเขาบอกเจอเรื่องภาวะ
เหตุเกิดจากงู
โอ้โหไปไกลซะด้วยนะงูตัวนี้
มันไปแอบขดอยู่ใต้ถุนบ้าน
เจอแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่มาอย่างด่วนเลยจ้า
บ้านหลังนี้ดูเหมือนเป็นบ้านแบบโบราณนะ

ด้านล่างใต้ถุนก็จะเนี่ยมีของ

นะคะคุณสมพรจันทคาม

รู้ว่าเห่าแบบนี้ผิดปกติแล้ว

เลื้อยเข้าไปอยู่ในกองใต้ถุนบ้าน

เขาจับออกมาได้แล้วนะเดี๋ยวจะวัดความยาวให้ดู
คุณจากประสบการณ์การอ่านตลอดข่าวมาแปดปีคุณชนะวิเคราะห์ซิว่า
งูตัวนี้มีความยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรคะ
เอาล่ะผมว่าตัวนี้สักประมาณ

ถ้าคุณผิดคุณต้องลาออกจากรายการนะ
เดี๋ยวผมอ่านก่อนอะ สามจุดแปดศูนย์

ผมรีบอ่านตามสคริปต์เลยกลัวตกงาน
คือจากประสบการณ์คุณกะด้วยสายตาคุณว่าสี่ ประมาณสักสี่เมตร
ก็เนี่ยเกือบสี่แปลว่าคุณประสบการณ์การทำงานทำให้คุณฉลาดขึ้นเหมือนกันเนาะ

คือคุณพูดเหมือนคุณด่าผมออกหน้าจอให้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้ดูเนี่ย
ดิฉันบอกว่าการทำงานมันทำให้คุณมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น

เจ้าหน้าที่ก็ใช้ไม้คล้องจับงูนานครึ่งชั่วโมง
ตัวมันใหญ่คุณแล้วมันเป็นจงอางด้วย
ขนาดจะเอาใส่ถุงกระสอบยังยากลำบากขนาดนี้คุณดูดิ
ต้องช่วยกันจับยัดลงไปก็เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ใครเจองูแบบนี้หรือว่าเจอสัญญาณอะไรจากสัตว์ที่มันส่งสัญญาณบอก
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยจับเลยนะคะเนี่ย
เกือบสี่เมตรอะเกือบสี่เมตรหนักสิบกิโลกรัม

เกินสกปรกอีกตาย
งูพิษนะคุณ ตายเลย